คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นวัยรุ่นอีกแล้ว
คราวนี้เกิดขึ้นแถวในพื้นที่ของสนมีนบุรีค่ะ
ตอนนี้เขากำลังเร่งไล่ล่ากล้องวงจรปิดจับตัวกันอยู่
คือเป็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเกือบสิบคนครับ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงปลาระเบิดไม่รู้ว่าระเบิดหรือประทัดแหละ
ใส่กลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงแล้วก็เอาปืนยิงเข้าไปเลยอืม
มีเยาวชนอายุสิบสี่ปีคนหนึ่งบาดเจ็บนะคะโดนยิงเข้าที่เอวสองแผลทางด้านขวา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยประมาณสักช่วงเที่ยงคืนกว่า
ปากซอยประชาร่วมใจห้าสิบสองทับหนึ่งย่านมีนบุรี
พอเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสนมีนบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่ทันที
แล้วก็นำตัวเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้ส่งโรงพยาบาลนพรัชอย่างเร่งด่วน
ถามเรื่องราวจากเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้เขาก็บอกว่าเขากับเพื่อนเนี่ยกำลังจะออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อค่ะ
อยู่อยู่มีมอเตอร์ไซค์ประมาณสามสี่คันแต่ละคันเนี่ยซ้อนมาสามคน
ขี่เข้ามาแล้วก็เอาปืนยิงใส่เขาเลยจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปทันที
เขาบอกเขางงมากไม่รู้จักเลยว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นใคร
ถามเพื่อนของน้องที่อายุสิบสี่ปีที่บาดเจ็บคนนี้เขาก็บอกว่าผมก็เห็นวัยรุ่นชายขี่มอเตอร์ไซค์มาวนดูกลุ่มของผมนะ
ตอนที่อยู่ปากซอยประชาร่วมใจห้าสิบสองทับหนึ่งอะแล้วกลุ่มนั้น
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาปลาระเบิดใส่เลยแล้วก็อาวุธปืนยิงด้วย
เพื่อนผมก็บาดเจ็บไปตอนเกิดเหตุยอมรับกลัวมากวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
เสร็จแล้วก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือครับ
เหมือนกันเลยกับผู้บาดเจ็บว่าน่าจะเป็นการยิงผิดตัว
เพราะว่าเขาไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มไหนแล้วก็ไม่รู้จักกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วย
วันนี้ค่ะ ฟ้าสว่างแล้วส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบซะหน่อยก็ไปเจอวัยรุ่นหญิงที่อยู่ในเหตุการณ์
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะคะช่วงดึก
ตอนห้าทุ่มเธอกับรุ่นน้องเนี่ยมานั่งเล่นกันที่หน้าซอยประชาร่วมใจสี่สิบเอ็ด
อยู่กันสิบคนค่ะมีมอเตอร์ไซค์มากันสองคันผู้หญิงห้าผู้ชายห้า
ตอนเที่ยงคืนคุยกันว่าเออหิวเนอะออกไปหาอะไรกินกันที่ร้านสะดวกซื้อดีกว่า
เที่ยงคืนครึ่งกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาห้าคันรวมแล้วประมาณสักแปดคนได้
ขี่ตรงรี่มาที่กลุ่มของเธอเลยนะคะแล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นเนี่ย
โยนระเบิดใส่ทันทีเลยเธอบอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
ไอ้ที่โยนมาเนี่ยแล้วระเบิดเนี่ยมันคือระเบิดหรือว่าประทัด
แต่ก็ลักษณะแบบนี้ค่ะโยนใส่กลุ่มที่พวกเธอนั่งกันอยู่
จากนั้นมีคนที่ชื่อแฟรงค์เขาบอกว่าแฟรงค์คนนี้เนี่ยเป็นลูกตำรวจด้วย อืม
คนที่ชื่อแฟรงค์ตะโกนถามแบบนี้ค่ะใครเอาเมียกูมา
พอสิ้นเสียงยังไม่ทันได้คำตอบเลยนะคะแฟรงค์นี่แหละ
ก็ควักปืนขึ้นมายิงใส่กลุ่มเธอสองนัด
ทุกคนหนีกระเจิงวิ่งหนีเอาตัวรอด แล้วกลุ่มนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
พอหันกลับมาตรวจสอบความปลอดภัยของคนในกลุ่มกันอีกทีนึง
ก็เห็นว่ามีรุ่นน้องถูกยิงเข้าไปที่สะโพกทะลุหลัง
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนี่แหละค่ะ ครับ กลุ่มที่มายิงเนี่ยเป็นเป็นเรารู้ไหมว่าเป็นใครหรือยังไง ไม่รู้ค่ะหนูรู้แค่ว่า
เขาตะโกนมาว่าไอ้นี่ใครเอาเมียกูมาแล้วทีนี้พวกหนูอะ
ไม่รู้เขาบอกว่าใครชื่อบาสแคะ พาเมียกูมา แล้วพวกมันก็ยิง
แล้วก็ไปกัน คือในกลุ่มนั้นคือรู้
จับคนหนึ่งชื่อแฟรงค์ ใช่ค่ะที่เป็นลูกตำรวจ เขามาได้ไหมคืน มาค่ะเมื่อคืนเขาเป็นคนยิง เขาเป็นคนยิงเลย คนเจ็บนี่คือ

จะกลับบ้านนั่งเล่นจะไปเซเว่นกัน

ไม่เคยค่ะหนูไม่รู้จักเลยพี่ไม่รู้จักจริงไม่เคย ผัวพันไม่
เคยยุ่งพวกหนูอยู่แต่ของหนูอยู่ในแก๊งของหนูไม่ยุ่งกับใคร ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมถึงมา ใช่ทำไมถึง
มาทำเล่นผิดตัวทั้งทั้งที่ทั้งทั้ง

ตอนนี้พนักงานสอบสวนสนมีนบุรี
ลงพื้นที่สอบปากคำพยานในเหตุการณ์แล้วนะคะ

ส่วนวัยรุ่นที่เป็นคนยิงที่เขาอ้างบอกว่าชื่อแฟรงค์และเป็นลูกตำรวจเนี่ย
ขอตรวจสอบก่อนนะคะว่าเป็นจริงอย่างที่อ้างหรือเปล่า